คุณผู้ชมครับมีกลุ่มวัยรุ่นเขาก็ไปเที่ยวร้านเหล้ากัน
พอไปร้านเหล้าเมาได้ที่สักประมาณตีหนึ่งตีสอง

กาดไปห้ามวัยรุ่นจากที่ทะเลาะกัน

ถึงขั้นกับออกไปหน้าร้านแล้วก็เอาปืนออกมายิงกันครับ
ตีสองของวันที่สี่เมื่อวานเนี่ยเนี่ย
หน้าร้านเนี่ยอะไรผลักอกกันแล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นเนี่ย
อันนี้คือร้านเหล้านะฮะพูดตรงเลยร้านเหล้าคุณผู้ชมนะฮะ

คือผู้ชายเขาบอกว่ามีพยานบอกว่ามีการยิงปืนขึ้นฟ้าที่หน้าร้าน
หลังจากที่ไปมีเรื่องกับกาดในร้านแล้วก็เกิดเหตุออกมาด้านนอก

หลังเกิดเหตุเนี่ยตำรวจสพสำรงใต้ก็เข้าไปตรวจสอบนะฮะ
ก็โชคดีที่เป็นแค่การยิงปืนขึ้นฟ้าไม่ได้ยิงใส่กันนะฮะ
ไปเจอปลอกกระสุนเก้ามมตกอยู่นะครับก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน
ทีนี้มีผู้เสียหายสามคนหลังจากเหตุการณ์นี้นะ
ก็ไปแจ้งความกับตำรวจสพสำรงใต้
คือนายวิวัฒน์นายสุพัฒน์แล้วก็ทางด้านของนายวิวัฒน์
บอกว่าผมเป็นกาดของร้านนี้คุณตำรวจ
คือผมไปห้ามกลุ่มนักเที่ยวเขาไปมีเรื่องชกต่อยในร้าน
แต่ที่ไหนได้พอผมไปห้ามเอ้ากลับมาไม่พอใจกาด
ไม่พอใจผมผมแค่ไปห้ามเขา
แล้วมาหาเรื่องผมมาทำร้ายร่างกายผม
สุดท้ายนักเที่ยวยิงปืนขึ้นฟ้าหลายนัดที่หน้าร้าน
แล้วก็หลบหนีไปโชคดีนะไม่โดนพวกเขาอะไม่ตายนะครับ
ต่อมากลุ่มผู้ก่อเหตุบ้างไปพบตำรวจแสดงความบริสุทธิ์ใจ
นี่คุณตำรวจนี่ปืนผมนะฮะนายแจ๊คเมื่อสักครู่เนี่ย
ที่ยิงปืนขึ้นฟ้าเนี่ยนะฮะยอมรับก็เมาวันนั้นเมา
มีปากเสียงกับกาดจริงผมไม่พอใจการให้บริการของร้านของกาด

ตอนนั้นมีผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าในตีคนที่เสื้อขาวนะคุณผู้ชม
ที่มาเที่ยวด้วยกันก็มาห้ามปามแล้วแต่ผมคือกลัว
เพราะว่าเห็นกาดทำท่าเหมือนจะจับปืนที่เอวอะ
ผมก็เลยกลัวก็เลยแบบตีเอาปืนมาดิขอขอปืนจากตีมา
แล้วก็ยิงปืนขึ้นฟ้าป้องกันตัวไว้ก่อนเพื่อไม่ให้กาดมารุมทำร้ายเขา
จะยิงใครให้ตายส่วนตีเจ้าของปืนก็ปฏิเสธ
เอ้ยผมไม่ได้เป็นลูกน้องอดีตนักการเมืองตามที่ฝ่ายนั้นมา
อ้างผมเลยนะแต่ยอมรับว่าอดีตผมเคยแค่เป็นคนขับรถ
ให้กับนักการเมืองเฉยแต่ผมว่าลาออกมาตั้งนานแล้วนะฮะฟังเสียงทางด้านของฝั่งที่มีที่มีปืนนะฮะ
ไม่เอาชีวิตแต่ว่าเออไปเที่ยวร้านเหล้าจะเอาปืนไปทำไมกันเนาะ เออไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะผู้สื่อข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปร้านแถวๆจุดเกิดเหตุก็ไปเจอร้านถูกคำสั่งปิดชั่วคราวไว้ก่อนนะครับ ค่ะ
ส่วนชาวบ้านก็บอกโอ้โหคืนนั้นนะกลัวจะแย่กลัวจะโดนลูกหลง

มันเป็นตึกแถว แล้วมันมีบ้านคนอยู่ข้างๆเอาตึกแถวแล้วทำเป็นร้านเหล้าอะเนาะ ค่ะ
อะไรแบบนี้นะก็เลยต้องปิดเอาไว้ก่อนโชคดีไม่ได้มีใครเจ็บ
ส่วนตำรวจบอกว่าเดี๋ยวบ่ายนี้เดี๋ยวนัดทั้งสองฝ่ายมาสอบปากคำเพิ่มเติม
ดูสิว่าจะเจรจาเรื่องของคดีอย่างไรนะครับ